คุณผู้ชมครับกับโซโลแกนที่ว่ากรุงเทพชีวิตดีที่ลงตัว
ข่าวต่อไปนี้ไม่รู้ลงตัวหรือว่าอะไรมันลงตัวเป๊ะพอดี
รถจักรยานยนต์อยู่นะฮะอยู่บนถนนศรีนครินทร์คุณผู้ชมสักพักหนึ่งลงท่อปุ๊บลงไป
รถจักรยานยนต์หายไปครึ่งคันเนี่ยกรุงเทพชีวิตดีๆที่ลง
เปลี่ยน ต้องเปลี่ยนแล้วคือตรงนั้นเนี่ยเส้นศรีนครินเนี่ยเขาทำทางอยู่ไง แบบนี้เลยเหรอ
รถไฟฟ้า จะทำรถไฟฟ้า เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเนี่ยแบบนี้เยอะมากเลยนะคะ
แล้วกรุงเทพฝาท่ออยู่กลางถนนเต็มไปหมด
รถอยู่บาดเจ็บสิครับหน้าทีมลงไปเกือบทั้งคันเนี่ยฮะคุณผู้
ชมแล้วก็ตั้งคำถามว่าท่ออะไรทำไมต้องมาอยู่กลางถนนกัน
แบบนี้มากมายฝาท่อหายไปไหนนะเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถน
ศรีนครินขาออกช่วงใกล้กับแยกลำสาลีครับพลเมือง
ดีเอ่ยตำรวจเอ่ยก็ไปช่วยคนขี่รถจักรยานยนต์เพราะเขา
บาดเจ็บนะแล้วก็ไปหาแท่งเบรีเออร์สีส้มเนี่ยมาล้อมท่อนี้เอา
ไว้เวลาต่อมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะที่เป็นผู้รับ
เหมาเนี่ยนะก็นำฝาท่ออันใหม่มาปิดแล้วก็ราดยางมาต่อย
ทับอีกชั้นเพื่อความปลอดภัยคำถามคือแล้วทำไมเพิ่งจะมา
ทำทำไมตอนแรกทำไมถึงปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นล่ะนะฮะส่วน
สาเหตุที่ฝาท่อหายเขาบอกว่าเนื่องจากว่าจุดนี้เป็นแนวการ
ก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มบรรจบกับสายสีเหลือง
ทำให้มีการปรับพื้นผิวการจราจรหลายจุดมีทางเบี่ยง
อะไรเอ่ยก็ทำให้ฝาท่อมันชำรุดหรือว่าปิดไม่สนิท
พอรถใหญ่วิ่งผ่านไปมันก็ตึกตักตึกตักตึกตักฝ
ท่อมันก็ตกลงไปข้างล่างอะนะฮะทีนี้พอคนขี่รถมาเอ้า
ก็ตกลงไปแบบนี้อย่างที่เห็นนะล่าสุดนะฮะผู้รับ
เหมาก่อสร้างก็มีการประสานไปยังตำรวจเพื่อชดใช้ค่า
เสียหายให้กับผู้ที่คนขับรถจักรยานยนต์ที่บาดเจ็บ
เป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องซ่อมรถให้เขาด้วยนะ อืม ใช่